มาดูเรื่องปัญหาเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์กันหน่อย
เราจะเห็นว่าอยู่หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะคะ
ก็เพื่อความสะดวกในเรื่องของการกระจายสัญญาณโทรศัพท์นะคะ
แต่ว่าก็ยังคงมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ
เป็นปัญหาของชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาว
ร้องเรียนว่าเสาส่งสัญญาณนี้อยู่ใกล้ชุมชนเกินไป
ก็เกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนนะคะ
วอนให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือ

จากกรณีที่เกิดปัญหาการร้องเรียนของชาวบ้านตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยา
ที่ได้รับผลกระทบจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวนสองเสา
ที่ตั้งอยู่ในชุมชนของพวกเขา
จนต้องไปอาศัยนอนกลางเต็นต์อยู่กลางทุ่ง บางรายประกาศขายบ้าน
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าได้รับผลกระทบจากเสาส่งสัญญาณ
จนทำให้เกิดอาการทางร่างกาย
เช่น ปวดหัว วิงเวียนศีรษะ
จนเกิดการร้องเรียนเพื่อให้รื้อถอนเสาส่งสัญญาณดังกล่าว
จากนั้นได้มีการประชุมกันโดยมีกศธชเจ้าของเครือข่ายที่ให้บริการในพื้นที่
โดยงานที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานในท้องถิ่น
ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับชาวบ้านถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น
เพื่อให้ชาวบ้านเข้าใจถึงปัญหา
พร้อมทั้งอธิบายว่าคลื่นจากเสาส่งสัญญาณ
ไม่ได้มีผลกระทบต่อร่างกายแต่อย่างใด
ชาวบ้านบอกกับเราว่าพวกเขาไม่ได้คิดไปเอง
แต่สัมผัสได้จากอาการที่เกิดขึ้นกับร่างกาย
แต่พออาการมันหนักเข้าไปภายในเดือนหรือสองเดือนนี่แหละ
เรากลับมาสนใจว่าเราหนีออกไปนอนป่า
นอนป่านอนเขาห่างออกจากเสาเนี่ยประมาณเราก็ดีขึ้น
ผมอยากรู้อันนี้ถามตามภาษาชาวบ้านเลยว่ามัน
วิตกกังวลมันเครียดไปเองหรือเปล่า
มันบางทีเราหัวใจอะเนาะมันสู่ระบบอะเนาะ
บางทีเราคุยคุยไปว่าเรามีสตินะแล้วก็โดยที่คำพูดที่มันเราอยากจะ
ไม่ใช่ว่าเราเครียดนะคือมันการสะสมอยากจะระบาย
ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงท่านเข้าใจเราไหม
ในอำเภอจุนจังหวัดพยาวให้ความเห็นว่า
ในพื้นที่อำเภอจุนหมู่บ้านอื่นที่มีเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์
ไม่ได้เกิดปัญหาเหมือนดังเช่นชุมชนนี้
แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งพร้อมจะแก้ไขปัญหาให้เกิดความสุข

พื้นที่อื่นในอำเภอจุนที่ดูแลอยู่มันมีปัญหาแบบนี้
ตอนนี้ที่ที่มีปัญหาเนี่ยก็มีอยู่จุดเดียวเนี่ยนะครับ
แต่ว่าในส่วนของพื้นที่อำเภออื่นที่ทราบก็มีอีกหลายจุด
ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงคำไม่ว่าจะเป็นที่เมกานะครับของอำเภอเมืองนะครับ
ซึ่งพื้นที่อื่นใกล้แบบนี้ไหม
ผมไม่แน่ใจว่าสภาพของเขาเป็นยังไงนะฮะแต่ว่า
แต่ว่าของเรามันตั้งอยู่ในชุมชนมันก็เลยเกิดปัญหา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดการประชุมจนได้ผลการประชุมว่า
ชาวบ้านอยากให้ย้ายเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านภายใน หกสิบ วัน
ซึ่งทางกศธชได้รับข้อเสนอไว้เพื่อไปพิจารณา
และตอบกลับชาวบ้านภายในเวลาที่กำหนด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน